รายเดอร์ตีเนียนขับรถตามกู้ภัย
ไม่ได้นะ ไม่ได้นี่ยิ่งใหญ่เลยไปกันใหญ่เลย ไม่ได้แต่พี่ทำอะ
โอ้โหทำอย่างนี้ไม่ถูกคุณผู้ชมเห็นรถพยาบาลไหม
เห็นรถฉุกเฉินไหมเขามีตำรวจไม่ใช่มีเจ้าหน้าที่ใส่เสื้อสะท้อนแสงเนี่ยคันนี้
รถนำรถนำ เป็นรถโคเวอร์
เพราะเวอร์เพื่อที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัย

นี่มันเข้าไปนี่แต่เข้าขบวนเขาอยู่แล้วนี่ไม่ใช่คันเดียวด้วยนะโอ้พี่สองข่าวแล้วอ้าวปุ๊ยเล่าต่อ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึงเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ใน ติ๊กต็อก นะคะ
แคปชั่นเล่าคร่าวพี่เบิร์ตก็ไม่เข้าใจว่าพี่สองคนจะบิดแข่งทำไม
และเปิดไฟฉุกเฉินตามรถพยาบาลทำไม ญาติก็ไม่ใช่หากรถเบรกฉุกเฉินขึ้นมาจะทำไง
แท็กค่ายเขียวส่งอาหารเหนื่อยใจ เราก็เหนื่อยใจนะเห็นอะไรแบบนี้เนี่ย
เอาล่ะอยากได้ข้อมูลมากขึ้นติดต่อเลยค่ะ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่คนโพสต์นะฮะชื่อว่าคุณฟลุ๊กเนี่ย
คุณฟลุ๊กเป็นอาสาสมัครปเต็กตึงประจำอยู่ฝั่งธนบุรีท่านนี้ค่ะ
เล่าบอกว่าวันนั้นเนี่ยคือไปรับผู้ประสบอุบัติเหตุเป็นนักเรียนสองราย
ขี่รถชนขอบปูนอาการสาหัสเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลสิริราช
มอเตอร์ไซค์เคลื่อนที่เร็วสองคันช่วยเปิดทางใช่ค่ะ
พอรถมาถึงสี่แยกพระนก

แถมยังบิดแข่งกับมอเตอร์ไซค์ที่เคลื่อนที่เร็วด้วย

แต่ก็สงสารเพราะว่ากลัวตกงานตอนนี้งานก็หาลำบาก

ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เป็นอุทหรณ์

แบบที่พี่ปุ้ยบอกเนี่ยใช่เลยนะคือ
ไปขับตามหลังรถฉุกเฉินแล้วเขาต้องใช้ความเร็วเยอะ

แล้วเราเบี่ยงไม่ทันเราจะไปชนคันอื่นเอานะ